คุณผู้ชมฮะเรามาดูบรรยากาศการประชุมสภาสมัยวิสามันกันหน่อย
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะครับ
แต่ว่าแหมในสภาก็ค่อนข้างจะดุดเด็ดเผ็ดมัน

สสก้าวไกลก็ซัดเดือดจวกรัฐบาลบิดเบือน
ใส่ร้ายผู้ชุมนุมว่าขวางขบวนเสด็จนะฮะ
ส่วนนายภัยบูลนิติตะวันที่ อยู่พักพลังประชารัฐ
แล้วก็เป็นหนึ่งในห้าของผู้ที่ขึ้นอภิปรายในส่วนของพักเนี่ย

บอกว่าแหมพูดนอกยัตติอวยบิ๊กตู่จริงเลย
อกจากนั้นนะครับก็มีสอสอของฝั่งเพื่อไทยเขาก็อภิปราย

คือนายประเสริฐจันทรรวงทองนะฮะสสนครราชศรีมา
อภิปรายย้อนไปในอดีตถึงการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่ชอบทำของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
การใช้อำนาจและกฎหมายเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจ
ประชาชนทนไม่ไหวต้องออกมาชุมนุมขับไล่นายก
แทนที่พลเอกประยุทธ์จะยอมรับฟังข้อเรียกร้อง
แต่กลับใช้กำลังสลายการชุมนุมจนถูกวิพากษ์วิจารณ์
แม้แต่รัฐบาลจะประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินในภายหลัง
แต่ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น
คือมันสายไปแล้วมันช้าไปแล้วนะฮะ
เพราะมีการใช้คนสวมเสื้อสีเหลืองออกมาแสดงพลังในการต่อต้านการชุมนุม
โดยอ้างความจงรักภักดีสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน
ซึ่งมีให้เห็นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ที่มันเกิดเหตุการณ์มาแล้วเป็นเหตุการณ์ตัวอย่างมาแล้ว
ดังนั้นเพื่อเป็นทางออกของประเทศ
นายประเสริฐจันทรรวงทองสสของเพื่อไทยเขาบอก
ขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ฟังเสียงในส่วนของเพื่อไทยเขาหน่อยนะฮะ กับผมขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนขึ้น แล้วประกาศกลางที่ประชุมของรัฐสภาว่าตนขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ดำเนินการต่อไป
และมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ ตามกระบวนการที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
นี่นะครับก็เป็นหนึ่งในยี่สิบคนของพรรคเพื่อไทย
ที่ลุกขึ้นอภิปรายนะฮะ
เพราะว่าเพื่อไทยเขาก็จัดสรรโคต้าไว้ยี่สิบคน
เมื่อรวมกับในส่วนของพักฝ่ายค้านแล้วก็รวมเป็น สามสิบห้า คนนะครับ
มาดูฝากฝั่งของพักรัฐบาลกันบ้างนะครับ
นายภัยบูลนิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
อภิปรายเหตุการณ์การชุมนุมของนักศึกษาของประชาชน
เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่มีการจาบจ้วงสถาบัน
ถึงขนาดมีการกีดขวางทางขบวนเสด็จของพระราชินี
แล้วก็ล้อมรถพระที่นั่งมีการใช้ถ้อยคำมิบังควร
ถือว่าเป็นการมุ่งร้ายและเป็นปฏิปักต่อสถาบัน
ทำให้นายชัวร์หลีกภัยประธานรัฐสภานะฮะต้องกำชับเลยล่ะครับ

ระมัดระวังการใช้ถ้อยคำถึงสถาบัน
ขอให้อยู่ในกรอบของยติเท่านั้น
แล้วก็เตือนไปยังสมาชิกทุกคนหากมีการพูดถึงสถาบันที่ไม่อยู่ในยติ
ก็จะใช้ข้อบังคับของสภาอย่างเข้มข้นนะครับ
จากนั้นนายภัยบูลอภิปรายต่อว่าข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุม
สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของบางพักที่เคยถูกยุบไปแล้ว
โดยเฉพาะการจับปฏิรูปสถาบันนั่นคือความสุ่มเสี่ยงต่อการถูกคดีอาญาและยุบพรรค
เพราะถือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
พร้อมกับเรียกร้องให้ประชาชน หกสิบเจ็ด ล้านคนออกมาปกป้องสถาบัน

ไม่ใช่คลี่คลายปัญหาจะยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้น

เพราะว่าในการอภิปรายนายภัยบูลก็พาดพิงกลุ่มผู้ชุมนุม
เกี่ยวกับประเด็นการจาบจ้วงสถาบันหลายครั้ง

การชุมนุมว่ามีเป้าหมายเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงและลดสถานะของสถาบัน
อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะ
คุณชวนหลีกภัยก็เลยต้องห้ามปรามไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน
เป็นบุคคลที่เป็นเลิศในเรื่องความจงลักษ์ดีต่อสถาบัน
เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งอะไรเนี่ยฮะ
ก็ทำให้สสฝ่ายค้านเขาก็ ส่งเสียงฮือซะหน่อยหนึ่งนะฮะ
ส่วน ดาวอีกคนหนึ่งของฝากฝั่งพรรครัฐบาลก็คือนี่ฮะ
คุณศิระเจนจาคะสสกม.
หนึ่งในห้าคนของพรรคพลังประชารัฐที่ลุกขึ้นอภิปรายนะครับ
ก่อนการอภิปรายก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคุณนะ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมได้รับมอบหมายให้อภิปรายประเด็นการขัดขวางขบวนเสด็จ
ที่เป็นเหตุให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง

ซึ่งการอภิปรายจะเป็นสไตล์ของผมเอง
แบบตรงไปตรงมาแม้จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แต่หากพูดด้วยความสุจริตใจความจริงใจ
ก็ไม่ได้เป็นการละเมิดสถาบัน
จึงเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องมีการประชุมลับ
และสิ่งที่พูดจะชี้ให้ประชาชนเห็นว่าใครอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะล้มล้างสถาบันนะครับ
คนอยู่เบื้องหลังก็รู้กันอยู่ว่ามีคนตาเหล่สองคนหน้าเหลี่ยมหนึ่งคน

อันนี้ เดาถูกหลายคนเดาถูก

ในส่วนของเขาก็ไม่ได้พูดชื่อพูดอะไรออกมานะ
แต่หลายคนก็เดาไปแล้วว่าเป็นในส่วนของคณะก้าวหน้า
ที่คอยไปสังเกตการการชุมนุมต่างนานานะฮะ

ดูจากการไลฟ์สดมายังผู้ชุมนุมมีการโพสต์ยั่วยุปลุกปั่นอะไรต่าง
นะครับนี่คือสิ่งที่นายศิระเจนจาคะ
ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าประชุมเมื่อเช้านี้
และนักข่าวก็เห็นโอ้คุณศิราตอนเดินเข้ารัฐสภาเนี่ย

เป๋า ลากกระเป๋าเดินอาดอาดมาเลยนักข่าวถาม เอาไปทำไม
คุณศิระเอากระเป๋ามาทำไมคุณศิระบอกก็นี่ไง
เผื่อว่ามันมีเหตุการณ์อะไรล้อมสะพงสภากลับไม่ได้เนี่ยเหมือนคราวก่อนเนี่ย
ที่นี่ ค่ะ นักข่าวบอกเปิดให้ดูได้ไหมคะว่ามี อะไรบ้างตอนแรกคุณศิระบอกก็มีเสื้อผ้าเนี่ยมีของจำเป็นนักข่าวก็เปิดหน่อยเปิดหน่อยอะเปิดออกมาก็เนี่ยก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเสื้อผ้านักข่าวบางคนแซวมีเสื้อชูชีพไหมอะเผื่อต้องหนีทางน้ำ

แล้วก็คุณศิราก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะได้นอนค้างแน่เลยนะครับ
อีกนิดหนึ่งส่วนบรรยากาศหน้าอาคารรัฐสภาในตอนนี้
ก็ยังคงมีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันบางส่วน
ปักหลักอยู่บริเวณริมถนน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่แล้วก็ตำรวจควบคุมฝูงชน
ก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยรักษาความปลอดภัยนะครับ
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนได้เดินทางไป
รวมกับกลุ่มของนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา

ที่เขามีการนัดรวมพลกันที่หน้าสถานทูตเยอรมนี
ในเวลา สิบสี่ นาฬิกาเนี่ยแหละฮะ ค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นนะครับ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองเลย
จุดยุทธศาสตร์หน้าสถานทูตเยอรมนีเนี่ย
กลุ่มของทนายนกเขานัดบ่ายสอง
แต่ตอนเย็นเขาก็มีกลุ่มราศดรกลุ่มปลดแอกนัดอีก ใช่ค่ะ